พาไปดูเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นที่เม็กซิโกก่อนนะคะ

ไม่กี่ชั่วโมงที่ผ่านมามีเหตุระเบิดอย่างรุนแรง
แล้วก็มีเพลิงไหม้ในโรงกลั่นน้ำมันขนาดใหญ่ของเม็กซิโกนะคะ

แล้วก็ทำให้ต้องอบพยพคนงาน
ถึงประชาชนใกล้เคียงออกจากบริเวณดังกล่าวด้วยค่ะ

ภายในโรงกลั่นน้ำมันของบริษัทเปเม็กซ์
ซึ่งก็เป็นกิจการของรัฐบาลเม็กซิโกเองนะคะ

ทางตะวันออกเฉียงใต้ของประเทศค่ะ
เหตุการณ์นี้ทำให้มีคนงานบาดเจ็บแล้วอย่างน้อย สามสิบเก้า คน
ซึ่งเจ้าหน้าที่เองก็เร่งอพยพคนงานและประชาชนหลายร้อยคนที่อยู่บริเวณใกล้เคียงออกไปจากบริเวณดังกล่าวแล้วนะคะ

ควันสีดำพวยพุ่งในอากาศค่อนข้างหนา
ก็เกิดจากการระเบิดแล้วก็การเผาไหม้ค่ะ
นายฮาเวียดัวเต้ผู้ว่าการรัฐเวราครูสเปิดเผยบอกว่า
ทางการได้ประสานกับบริษัทเปเม็กซ์เพื่อช่วยเข้าไปตรวจสอบความเสียหายแล้ว
ซึ่งทางบริษัทเปเม็กซ์เองก็บอกว่าส่วนที่เกิดการระเบิดเนี่ยอยู่ในการดูแลของเม็กซิเคม
ซึ่งเป็นบริษัทในเครือและความเสียหายที่เกิดขึ้นเอง
ก็จะไม่ส่งผลกระทบต่อการส่งออกน้ำมันของประเทศด้วยนะคะ